เชื่อว่าใครหลายคนได้อ่านเคล็ดลับ

ช่วงนี้อย่างที่บอกไปของยอดฮิตเลย

ตอนนี้ราคาก็สูงสูงเหลือเกิน
รวมไปถึงลูกทุ่งสาวเจ้าของเพลงฮิตเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเออนี่พี่ลำยองหนองหินห่าวยิ้มสวยจังเลย
คุณพี่เขานะฮะลูกทุ่งสาวคนนี้บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าส่วนตัวเองเนี่ยนะ
ตั้งแต่เด็กเลยคุณพ่อคุณแม่คุณพี่เขานี่นะคะ
จะทำน้ำสมุนไพรแล้วก็ครีมต่างจากสมุนไพรนะคะ
เอามาใช้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคุณผู้ชม
เพราะว่าดีต่อสุขภาพด้วยแล้วพอช่วงโควิดระบาดแบบนี้
ก็เลยต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวให้เป็นอย่างดี
พอมีการบอกกล่าวกันว่าเออสมุนไพรไทยเราสามารถช่วยต้านได้นะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้คุณแม่คุณพ่อทั้งต้มให้ดื่มนะ
สมุนไพรกันแจกจ่ายทั่วทุกคนในบ้านเลย
รวมไปถึงนี่ยอดฮิตหลายคนทำกันอยู่สูดดมไอสมุนไพรหรือว่าควันจากสมุนไพร
นี่นะคุณผู้ชมนะซึ่งสูตรของคุณพี่ลำยองเขาเนี่ยก็จะมี
ส่วนกระโจมที่ใช้สูตรดมก็ไม่ใช่ตู้องค์ตู้อบอะไรแพงมากมายนะคะ
วัสดุที่มีอยู่ในท้องถุงนานี่แหละค่ะเอามาขึงเป็นกระโจมนั่นเองนะคะ
ตามสไตล์เลยนะฮะ คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยจ้า
อันนี้คือตู้อบเรานะคะอันนี้ตู้อบ ค่ะ อันนี้คือสูตรคุณแม่ ครับผม
ในหม้ออบก็จะมีอย่างนี้นะคะ มาดูเลย มีสมุนไพร มีสมุนไพรครับ
อย่างนี้นะคะ ก็สมุนไพรก็จะมี อ่า ใบเตยค่ะ ตะไคร้ มะกรูด
ใบมะกรูด ขิง ข่า ใบหนาดมะมะกรูดอ่า ว่านแก้เจ็บท้องอะ
มีใบข่าโอ๊ยเยอะแยะค่ะ สมุนไพรสมุนไพรบ้านๆคือต้มแล้ว
แล้วก็จะดมก็จะสูดดมมันก็จะสดชื่นนะคะหอมมันก็จะโล่งจมูก
แม่ก็จะให้ดื่มดื่มน้ำสมุนไพรอีกนี่ค่ะเอาตอนนี้เนาะพี่น้องก็คือ
โควิดมาอย่างนี้สิ่งเราไม่รู้ว่ามันยาตัวไหนคือรักษาโรคโควิด
คือเราไม่รู้ เราก็ไม่ได้เป็นคุณหมอด้วย ฉะนั้นแล้วแต่สิ่งที่เราดูแลตัวเอง
ตอนนี้ก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็คือต้องดื่มน้ำสมุนไพร
พี่พี่ลำยองเล่าให้ฟังนะคะว่าปกติจะทำแบบนี้นะคะ
ก่อนออกไปทำนานะคะแล้วก็เห็นเสื้อส้มเมื่อสักครู่ชื่อคุณหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นสูตรนะถ้าเป็นคนอีสานจะทำแบบนี้กันอยู่แล้ว

แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องดูแลตัวเอง
ล้างมือบ่อยใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ